สนับสนุนโดยบัตร บี เฟิร์ส Smart Rabbit Chelsea จากธนาคารกรุงเทพ
กลับมาสนุกสนานกันต่อนะครับน้องใบตองครับ

ก็โชว์ชุดไงมีคุณผู้ชมทางบ้านส่งไลน์มาบอกว่าชุดนี้ฉันน่ารัก
นี่นี่โอ้โหเฉพาะชุดเหรอครับที่บอกว่าน่ารักเนี่ย ค่ะ

ต้องชมคนด้วยสิเดี๋ยวน้อยใจ
ใช่ไหมน้อยใจหัวล้านหมดแล้วเนี่ย

และที่สำคัญเดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องราวที่แบบว่าในจังหวัดกาญจนบุรีใช่ไหม
ต้องค่ะจังหวัดกาญจนบุรีเป็นจังหวัดที่มีการท่องเที่ยวเยอะมาก
เพราะฉะนั้นวันนี้เราพาไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมสำหรับวันสร้างเมืองกาญจนบุรีครบรอบ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ปี
ยิ่งใหญ่อลังการมาก
กิจกรรมในตอนเช้าก็จะมีการถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม
กำแพงเมืองกาล นายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ได้เดินทางไปเป็นประธานเปิดงานกิจกรรมในตอนค่ำซึ่งจะมีการออกร้านสินค้าโอท็อปของดีต่างๆ
รวมไปถึงการจัดการแสดงแสงสีเสียงและนี่ที่สำคัญมีการแต่งกายย้อนยุคค่ะคุณ
ย้อนยุคจำลองบรรยากาศให้เหมือนอยู่ในสมัยรัชกาลที่สามกันเลยนะคะ
กิจกรรมครั้งนี้ก็มีพี่น้องชาวจังหวัดกาญจนบุรีให้ความสนใจเข้าร่วมงานกันเป็นจำนวนมากเลย
ช่วงนี้เนี่ยกระแสการแต่งกายย้อนยุคเนี่ยโอ้โหกำลังอินเทรนด์เลยนะ
ว่าคนไทยหันมาใส่ใจเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมเครื่องแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์ของชาติเรามากยิ่งขึ้น
วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายด้วยสำหรับงานอุ่นไอรักคลายความหนาวก็รีบไปกันนะจ๊ะจะได้แต่งกายย้อนยุคสวยกัน
ได้เรียกกันว่าอเจ้า ท่านหมื่น เออเออหมื่นพอครับ ใช่ไหม ท่านล้าน
พูดถึงล้านเลิ้นทีไรผมต้องจับหัวทุกทีบางทีผมก็ตกใจนะ ดิฉันก็ตกใจ
กลัวมันอยู่ไม่ครบ เอาล่ะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไปเที่ยวกันให้สนุกแล้วก็แต่งชุดไทยไป เรียกเหมือนเรียกตัวเอง
ผมว่ามันก็สนุกสนานแล้วก็เป็นสีสันที่ดีอีกอย่างหนึ่งนะใช่ไหมแม่หญิงการบูล โอ้โห มันก็จะฉุนค่ะคุณ
ก็มีแต่แม่หญิงการะเกด กลิ่นหอมดี ก็ว่ากันค่ะอันนี้การบูนจ้ะ ดีดีดี เป็นสมุนไพร
คุณผู้ชมครับเอาล่ะหลายๆคนก็ถามมาในช่วงตลอดกินของตลอดข่าวสุดสัปดาห์หายไป
ไหนยังไม่หายไปไหนยังอยู่นะเดี๋ยววันนี้จะพาไปตลอดกินกัน ยังมีนะ
แต่ก่อนอื่นขอปักหมุดก่อนแล้วกันว่าอยู่ที่จังหวัดไหนขึ้นมาได้เลยพาไปที่นี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊
ไปเอง โอกาสหน้าเดี๋ยวคุณเกาะล้อไป เอาล่ะไปติดตามกันในช่วงของตลอดกิน โอเค แบนแป๊ดเลย สนับสนุนโดยใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power
มาในวันนี้ถึงที่บางแสนก็บอกว่ามีร้านที่มันแซ่บนัวแซ่บถึงใจแซ่บถึงสวง
ถึงกระเพาะกันเลยทีเดียว แต่ว่าเป็นร้านไหนเดี๋ยวผมจะพาไปติดตามให้ได้ในช่วงของตลอดกินวันนี้ครับ ไปกันเลย
คุณผู้ชมครับหิวแล้วโอ้โหท้องร้องจอกๆและที่สำคัญ อาหารวางเรียงรายอยู่แล้วนะครับน่ากินน่ารับประทานมากแต่ก่อนอื่นพูดคุยกับเจ้าของร้านก่อนแล้วกันนะครับ
ร้านครัวยำแม่ริ้วตอนนี้อยู่กับพี่อุ้ยนะครับสวัสดีครับ
พี่อุ้ยครับเห็นบอกว่าร้านนี้เปิดมาเป็นตำนานของชลบุรีแถวบางแสนเลยทีเดียว ร้านของเราเปิดมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ประมาณ สิบ ปี แต่ถ้าที่รวมทั้งชายหาดเนี่ยเกือบ สามสิบ ปีค่ะ
ให้ทานยำปลากุแลค่ะ ค่ะ ยำปลากุแล อุ้ยมันสดเลยนะครับเนี่ย
ปลากุแลเนี่ยเป็นปลาที่ต้องทานสดอะค่ะ อารมณ์เนี่ยคล้ายๆกับซาซิมิของญี่ปุ่นเลย
อ่าฮะแต่คิดว่าจะอร่อยกว่าค่ะ
โอเคมาเดี๋ยวลองทานดูนะครับ
คือเนื้อปลากุไรมันนิ่มหนุบแล้วก็หวานด้วยนะ
และรสชาติ texture ดีจริงๆเลยนะครับ
เอาละ เมนูต่อไปเลยดีกว่า
ยำตะไคร้ค่ะ มันเป็นเมนูสุขภาพ
จะมีทั้งปลาข้าวสาร

มีเม็ดมะม่วง มีกุ้งแห้ง แล้วก็ตะไคร้ซอยที่ละเอียด ครับ อืม
ใครที่ชอบที่เป็นเมนูสุขภาพอยู่แล้ว

แล้วก็กรุบกรอบกับปลาข้าวสารที่ทอด

หลายยำเนี่ยนะครับก็อร่อยสุดยอดทั้งนั้น
แต่ว่าเจอเมนูนี้เข้าไปมันดูแปลกจัง

มันมีพวกอาหารทะเลอย่างปูนี่ไง

ใช่ค่ะ

แล้วก็รสชาติของเนื้อหมูนี่มันอร่อยมากเลย
เมนูนี้ถือว่าน่าลองลิ้มชิมรส

ได้ข่าวว่าวันหยุดเนี่ยนะก็ไม่มีปิดนะ

ก็โทรมาสอบถามได้ด้วยหมายเลขโทรศัพท์ครับ

ให้เกียรติกับทางช่วงตลอดกิน
กับรายการตลอดข่าวที่เรามากินกัน

ตลอดกินจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหน

ผมจะไปพร้อมกับรถคู่ใจของผม

แล้วไปเจอกันต่อในสตูดิโอครับ
เจ้ากันแล้วเจ้ากันแล้ ว น่ากินมี คุณผู้ชมทางบ้านส่งมา ด้วยบอกว่าคุณชนะใจร้ายมากไม่พาดิ ฉันไปด้วย เป็นไงน่ากินไหม ครับคือไม่ได้ใจร้ายอย่างเดียวสะใจด้วยครับ เอา ล่ะเอาล่ะ เจ้าๆกันไปแต่ว่า ดิฉันก็สะใจดิฉันก็กินขนม แล้ว ฉันก็มี มาอวด
คุณผู้ชมที่สนใจอยากจะไปนะแล้วถ้าเกิดว่าไปไม่ถูกเอา

เชียลให้แล้วกันนะครับเขาก็จะมีพวกเฟซบงเฟซบุ๊กอะไรอย่างนี้คือ search เข้าไปไปดูกันหน่อย
นะครับว่าอยู่ที่ตรงไหนไปตามไลค์ตามแชร์กันได้และที่สำคัญถ้าเกิด
ไม่ถูกก็ลองไปหาในเฟซบุ๊กเนี่ยเขาจะมี โลเคชั่นบอก ยำแม่
อยู่ตรงไหนในบางแสนนะครับไปทานกันได้ร้านนี้อร่อยมาก
คุณผู้ชมทางบ้านส่งไลน์มาบอกว่าไปทานมาแล้วเยอะเหมือนกันนะร้านนี้นะ
ก็ร้านนี้เขาขึ้นชื่อหลายคนเคยไปทานมาแล้ว
ถูกต้องแต่ถ้าใครยังไม่ได้ทานแล้วมีโอกาสได้ไปแถวนั้น
ต้องลองแนะนำการันตีโดยคุณชนะ
ที่สำคัญไลน์มาบอกว่าถ้าชอบร้านนี้เนี่ยนะผมจะแจกเสื้อให้ด้วยนะ
และที่สำคัญชอบข่าวอื่นก็แจกเหมือนกันเพราะวันนี้หัวข้อของเราเรื่องของไลน์เนี่ย
ไลน์มาบอกหน่อยว่าคุณผู้ชมชอบข่าวไหนในตลอดข่าวสุดสัปดาห์ในวันนี้
แจกเสื้อให้กับคุณผู้ชมไปห้าคนห้ารางวัลนะครับ

ต่อด้วยหมายเลขโทรศัพท์ของคุณผู้ชม
ถ้าทำถูกกติกาวันนี้นะคุณอาจจะเป็นผู้โชคดีได้รับเสื้อยืดตลอดข่าวไปเลย
ติดตามให้ถึงช่วงท้ายของรายการนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งช่วงที่คุณผู้ชมบอกว่าชอบชอบชอบมาก
โอ้โหฮากระจัดกระจายฮากันจนอุจจาระเรียดราดเลยทีเดียว

นี่ไงช่วงตลอดข่าวขำ
นี่เห็นไหมแค่ได้ยินชื่อก็ขำแล้ว
เพราะฉะนั้นวันนี้มีนำเสนอตลอดข่าวขำ
เดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดนครปฐมไปดูลีลาของเด็กปฐม
เดาะบอลเด็ดขำฮาขนาดไหนไปดูกันครับ
มาเจอกันแล้วนะครับกับตลอดขำ
ข่าวสนุกสไตล์โป๊งชึ่ง
ที่วันนี้เนี่ยงัดลีลาเด็ดพิเศษใส่ไข่มาฝากกันเลยทีเดียว
เฮ้ยไม่ใช่ลีลาเด็ดของเด็กต่างหากเล่า
ที่มาเดาะบอลโชว์หาทุนการศึกษาแม่ไอเดียดี
แต่ลีลาเนี่ยจะเด็ดขนาดไหนอ้าวขอดูหน่อยซิพ่อหนุ่มน้อย
แหมโยกซ้ายโยกขวาขนาดนี้เนี่ย
อย่าว่าแต่เอาเงินไปเลยครับเอาใจไปเต็มเต็มเถอะเจ้าหนู
มัวแต่โยกเอวแบบนี้เนี่ยไหนล่ะ
ลีลาเด็ดเดาะบอลที่บอกว่ามีพี่เจชนาทิพย์เป็นไอดอลนะ
เจ้าหนูครับนี่พี่เจเขาไม่เคยเอาบอลใส่พุงนะ
หรือว่าโชว์สกิลให้สาวชุดแดงที่อยู่ข้างเขาเห็นกันล่ะครับเนี่ย
แหม ใช่เลย
ยังยังไม่หยุดโชว์สกิลอีกนะแถมยังเรียกแก๊งเพื่อนมาดูด้วย
เพื่อนมาทั้งทีเนี่ยไหนโชว์ลีลาให้เพื่อนดูยังไงบ้างอะเราอะ
วเอวโยกซ้ายเอ้าโยกขวาเอ้าเด้งหน้าเอ้าเด้งหลังแม่กระเดวกระเดวกระเดวแม่
แหมผิวขนาดนี้เนี่ยยืมตัวไป

โยกซ้ายโยกขวาเด้งหน้าเด้งหลังกระดึบกระดึบ
ผมว่าน้องเขาเนี่ยนะเดี๋ยวคุณเป็นอะไร
นี่คุณได้จังหวะได้เพลงเข้าไปคุณไม่ยอมหยุดเลยนะ
งดอก ไม่ได้ดอกบอล หลังดอก
พูดถึงน้องเขาหน่อยเห็นลีลาน้องเขาแบบนี้เนี่ย
ผมว่าไม่น่าไปเป็นนักฟุตบอลแล้ว น่าจะเป็น
แดนเซอร์น่าจะเหมาะกว่า โอ้เต้นแรงมาก
เอาน้องใบตองหลังดอกไปแล้ว
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ดีกว่าไหมยังไม่พัก
พักเดี๋ยวพาไปดูของดีของเด็ดอีกหนึ่งที่ที่โคราช
พาไปดูในงานประเพณีบัวไหมบัวใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อย
งานนี้เขามีการจัดแข่งขันส้มตำลีลาค่ะ

ไหวไหวจริงไม่ได้เถียงเลย

ไปดูงานแข่งขันกันดีกว่านะคะ
มันจัดขึ้นเนื่องในงานฉลองวันแห่งชัยชนะเท้าสุรนารีนะคะ
จัดขึ้นที่บริเวณเวทีกลางหน้าสระใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
นอกจากจะมีการแสดงทางวัฒนธรรม ประเพณีส่งเสริมการทอผ้าไหมที่มีชื่อเสียงของชาวบัวใหญ่แล้วเนี่ยนะคะ
ยังมีการจัดการประกวดส้มตำลีลาสถานพบด้วย
เป็นการสร้างความสนุกสนานสร้างสีสันให้กับคนที่มาร่วมงานนะคะ
โดยมีกลุ่มแม่บ้านจากชุมชนต่างในพื้นที่เข้าประกวด เก้า ทีม
ในแต่ละทีมเนี่ยจะมีสมาชิกสามคนด้วยกันนะคะ
จัดเต็มกันมาตั้งแต่เครื่องแต่งกายแหละคุณดูกันไป
โชว์ลีลาการตำส้มตำสุดมันบนเวทีแบบนี้โอ้โห

คือถ้าเป็นทีมที่อายุมากหน่อยนะเขาก็จะเน้นลีลาอ่อนช้อย
สวยงามตะต่อนยอนแบบนี้ควงกันไปค่ะ
แต่ว่าบางทีมที่เป็นทีมแบบสาวประเภทสอง
ก็จะเน้นความแบบโอ้โหสุดฤทธสุดเด็ดกันไปเลยนะคะ
พอเจอเพลงเร็วเท่านั้นแหละคุณสายกันไม่ยั้งเลยจ้า
แต่ที่สำคัญไม่ลืมไม่ลืมที่จะปรุงส้มตำให้อร่อยด้วย
เพราะว่ากรรมการเนี่ยตัดสินจากรสชาติด้วยและลีลาด้วยค่ะ
แต่ไฮไลท์มันอยู่ตอนที่ขึ้นไปโชว์บนเวทีนี่แหละคุณ
ทุกทีมจะต้องโชว์ลีลาสถานพบตามชื่อการประกวด
เด็ดขนาดไหนไปดูกัน
โอ้โห อะไรจะขนาดนี้
ปลาร้าปลาเลอะกระจุยหมดแล้วคุณค่ะ
แต่ละคนนี่เด็ดทั้งนั้นเต้นไม่สนใจความหอบความเหนื่อยของตัวเองเลยนะคะ
และงานนี้ผู้ที่ชนะก็คือทีมอบตตอนตะเนินอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา

สำหรับการจัดการประกวดส้มตำลีลาสถานพบครั้งนี้ก็เป็นการส่งเสริมการตำส้มตำ
ซึ่งเป็นอาหารพื้นถิ่นของชาวอีสานนะคะ
แล้วก็ยังเป็นอาหารประจำชาติของประเทศไทยที่เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายทั้งในและต่างประเทศด้วย
อย่างชาวต่างชาติที่เขามาเมืองไทยเนี่ยต้องพูดอาหารที่อยากทานก็จะมีผัดไทย
ต้มยำกุ้งส้มตามปาปายาป๊อกนี่
ถูกต้องแล้วนะคะก็เป็นเอกลักษณ์ของไทย
อนุรักษ์กันเอาไว้แบบนี้ก็ได้ดูลีลาการตำส้มตำของแม่ค้าที่มันจัดจ้านยิ่งกว่ารสชาติของส้มตำ โยน สากอะ คุณ ดีนะ ตำกันนี่นะ เต็ม ที่ โยนทรงโยนสากผมกลัวเหลือเกินสากจะเอ่อหัก
หรือไม่ก็ตำจนครกแตก คือดิฉันเนี่ยกลัวว่าจะโยนหายปลาร้านี่แหละ ถ้าโยนหายแตกนี่กระจายทั้งงานเลยคุณ

แล้วก็อร่อยกันไปด้วยนะครับ

พักแล้วพักแล้วพักกันก่อนสักครู่เดียวนะครับ

เดี๋ยวจะพาไปกินอาหารพื้นถิ่น
หากินยากที่จังหวัดสุรินทร์

เดี๋ยวมาติดตามกันช่วงหน้าครับ